ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือผักหวาน

กำนันใจดีค่ะเปิดสวนผักหวานให้ชาวบ้านเขามาเก็บฟรีๆแบบนี้เลยนะ

เออแล้วผักหวานเนี่ยมันไม่ใช่ขากันง่าย

แต่ว่าเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่บ้านนารากอำเภอออนพิน ตำบลอรพิน อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะคะ
ได้พลิกฟื้นที่ดินที่มันไม่สามารถเพาะปลูกมันสัมปะหลังได้
เอามาปลูกผักหวานป่าค่ะ
นี่แหละเป็นการจัดจำหน่ายเป็นการเพิ่มช่องทางสร้างรายได้นะคะ
เนื่องจากเห็นว่าสภาพพื้นที่เดิมเนี่ยมันคล้ายกับป่าไงแล้วมันมีหินอยู่เป็นจำนวนมาก
พื้นที่แบบนี้มันเหมาะกับการปลูกผักหวานป่าจริง

ซึ่งกำนันตำบลอรพิมก็คือคุณมณีรัตน์นามเกษตรกันนามเกษมเนี่ยนะคะบอกว่าปีนี้ตัวเองได้เปิดสวนให้ทางเพื่อนบ้านเนี่ยนะมามาเก็บผักผักหวานป่าที่ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะคะ

แต่ว่านอกจากนี้นะก็ยังทดลองเปิดขายบัตรให้กับชาวบ้านที่สนใจมาเก็บผักหวานด้วย
รอบนึงเนี่ยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ชาวบ้านสนใจนะเข้ามาเก็บกันเกือบสี่สิบคน
คุณคิดดูแล้วดูสิผักหวานสดสวยแบบนี้เลย
ซึ่งกำนันบอกด้วยว่าแต่ละปีนะครอบครัวจะช่วยกันเก็บผักหวานออกไปขายตามตลาดเนี่ย
กิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท

โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงต้นปีไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี่แหละ

นะเนี่ยของแท้แน่นอนแล้วต้องเก็บยอดอ่อนมันมานะคะ
ชาวบ้านบอกว่าการเก็บแบบนี้นะทำให้มีรายได้เนี่ย
เป็นหลักแสนเลยนะคะคุณว่าไปนะ
แต่ว่าใครที่สนอกสนใจนะแล้วอยู่โคราชนะ
อยู่ในอำเภอคอนบุรีอยากจะไปเห็นกับตาก็แวะไปได้
ชาวบ้านเขาก็มาเก็บขายกันเยอะแยะเหมือนกัน
แล้วก็เอาไปสร้างรายได้เอาไปขายต่อ
คือต้องบอกว่าเก็บฟรีเนี่ยไม่ใช่อยู่ดุ่มเข้าไปเก็บนะฮะ
ไปขอพื้นที่บอกเขาก่อนก็ดีนะครับ
ใช่มีช่วงบางที่เขาก็ให้ฟรี
หรือว่างานบุญงานโรงเรียนงานวัดถ้าต้องการเนี่ยเขาก็อนุญาต
แต่ถ้าหากทั่วไปเขาก็จะเปิดบัตรให้มาเก็บ
ครับ กันนะคะ